แกะสลักผักและผลไม้แต่ละชนิดมีวิธีต่างกันไปตามความเหมาะสมเช่น
การปอกคือการเอาเปลือกออกทำให้เกิดเป็นม้วนเป็นริ้วเป็นดอก
ซึ่งถือเป็นวิธีง่ายในพื้นฐานของการแกะสลัก
การจักรคือการทำให้เป็นแฉกหรือเป็นฟันเลื่อย
กรีดคือการทำให้แยกขาดจากกัน
ถ้ามีความชำนาญมากขึ้นก็ใช้วิธีซ้อให้เป็นร่องลึกทำเป็นใบไม้และดอกไม้ชนิดต่างๆ
การปอกจากกรีดซ้อในผักผลไม้จึงถือได้ว่าเป็นการเพิ่มความละเมียดละมัยให้กับอาหารไทย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน